พรุ่งนี้รัฐบาลและคอสชนัดพักการเมืองมาพูดคุยมาหารือกัน

ป้อมจะเป็นประธานในการประชุมนะฮะ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ติดภารกิจอยู่ต่างประเทศนะครับ
อังกฤษแล้วตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วนะครับ
โดยที่ฝรั่งเศสนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชได้พบปะกับคนไทยในฝรั่งเศสนะครับ
โดยได้เล่าถึงสถานการณ์ในประเทศไทย
แล้วก็แนวความคิดในการทำงานของรัฐบาล
บอกว่านอกจากประเทศไทยกำลังจะมีการเลือกตั้งสอสอครั้งใหญ่แล้ว
ยังมีพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในหลวงราชการที่สิบนะครับ
ทรงรับสั่งว่าสิ่งที่ในหลวงราชการที่เก้าทรงทำทุกอย่างให้ดีขึ้น
วางพื้นฐานไว้ให้รัชกาลที่สิบก็ทรงทำต่อ
พระองค์ทรงอยากให้บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อย
ขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าสุริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
ยังทรงแข็งแรงแต่พระองค์ทรงออกงานไม่สะดวก
เนื่องจากพระชนมพันศามากแล้ว
นะแล้วท่านก็อะไรที่ที่ที่ทางสถาบันจะดูช่วยเหลือได้ก็บอกมา
ท่านก็พร้อมจะจะดูแลช่วยเหลือให้
นายรัฐมนตรีก็ยังบอกว่าในส่วนของตัวเองแล้วไม่สามารถจะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสอสอได้อยู่แล้วนะครับ
เพราะหากจะเป็นสอสอลงเลือกตั้งก็ต้องลาออกจากตำแหน่ง
ตั้งแต่รัฐธรรมนูลมีผลบังคับใช้
ส่วนอนาคตทางการเมืองของตัวเองยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งสิ้น
สหรือเปล่า ผมเป็นไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าผมเป็นสสลงเลือกตั้งเหรอผมต้องลาออกตั้งแต่โน่นแล้วตั้งแต่รัฐธรรมนูญออกมาโน่น นี่ผมก็ยังเป็นนายกอยู่เหมือนเดิม แล้วเขาจะเลือกผมยังไงผมยังไม่รู้เลย ใช่ไหมมันเป็นเรื่องของกลไกของทางกฎหมายโน่นทาง รัฐธรรมนูญเขาก็มี นะ คราวนี้ผมยังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ขอทำตรงนี้ให้มันไปตรงนี้ก่อนยังมีเวลาตั้งเยอะแยะนะ เราก็ต้องปรับตัว ส่วนพรุ่งนี้นะคะรัฐบาลนัดพูดคุยกับพรรคการเมืองต่างๆนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงกลาโหมก็เป็นประธานในการพูดคุย
ก็จะมีการคุยกันเกี่ยวกับอุปสรรคของการเลือกตั้ง
มีบางพักเข้าไปบางพักไม่ไป
เพื่อไทยอนาคตใหม่เนี่ยยืนยันว่าไม่ไปไม่ไปร่วมหารือด้วยนะคะ
การที่พักเพื่อไทยไม่ไปร่วมการประชุม
เราคิดว่าไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายใดนะครับ
คือคือเขาจะคุยกันยังไงสรุปกันยังไง
แล้วเป็น คำสั่งหรืออะไรออกมาเนี่ย
เป็นมาตรการวิธีการอะไรออกมา

ญาณในทางที่ส่งเสริมให้คอสชทำอะไรที่ไม่ไม่ไม่ถูกต้อง
ส่วนพักประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย
ประชาชนปฏิรูปประเทศเขาบอกว่าเขาไปนะคะ

รับฟังแนวทางการดำเนินกิจกรรมของพักการเมือง

ให้อนุญาตให้พักการเมืองเก่าจัดประชุมหาสมาชิกได้แล้วนะคะ

ขณะที่มีความเคลื่อนไหวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีคลิปเสียง
ของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตน้ำมนตรี
ที่พูดถึงความเคลื่อนไหวในพักเพื่อไทย

กรกตบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูว่าเข้าข่ายทำผิดกฎหมายหรือไม่

ห้ามไม่ให้พักการเมืองยินยอมให้คนที่ไม่ใช่สมาชิกพัก
ครอบงำพักมาชี้นำกิจกรรมในพัก
ถ้านายทักษิณพูดออกมาแบบนี้มันเข้าข่ายไหม
ถ้าผิดจริงเนี่ยบทลงโทษนี่ถึงขั้นเสนอสารรำนูนให้พินายุบพักได้ด้วยนะฮะ
คลิปเสียงที่ว่าที่กรกตตรวจสอบเนี่ยคาดว่าจะเป็นคลิปในช่วงวันเกิดของนางสาวยิ่งลักษณ์
น้องชายของนายน้องสาวของนายทักษิณ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เป็นผู้แทน ใช่ใช่ใช่ใช่เสียสละเพราะว่า ผมผมเลยบอกว่าใครที่อยากจะออกจากพรรคไปเนี่ยมีสองประการ
ประการที่หนึ่งคือไปเก็บสตังค์แล้วเลิกเล่นการเมือง
เพราะว่าพวกนี้หน้าโง่จ่ายแพง ก็เก็บตังค์ไปไปเล่นกันไปพักผ่อนซะ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือว่า มั่นใจในตัวเอง
ลืมไปว่าคะแนนตัวเองสู้คะแนนพรรคไม่ได้มาโดยตลอด
มาเที่ยวนี้ก็คงได้เอาเด็กรุ่นใหม่ได้ขึ้นมาแทนบ้าง
เดี๋ยวจังหวัดเลยจังหวัดโคราชนครราช

ต้องมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทน ดีมากเลย เออ นี่ ผมมันเป็นพวกไม้พิรมพรอะ ไปดีเชิญนะพี่ขออวยพร อ่า
กตเขาจะตรวจสอบว่ามันลักษณะเหมือนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจการกิจกรรมของพรรคการเมืองหรือเปล่าเนี่ย